ขณะที่เรื่องของการจองคิวหรือว่าการจัดระเบียบผ่านทางออนไลน์

มาดูการจัดระเบียบณปัจจุบันนี้กันก่อนนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็จะมีการจัดระเบียบด้วยการ
เรียกว่าใช้โคต้านะคะให้คนเข้าไป
ถวายสักการะพระบรมศพได้เนี่ยสามหมื่นคนต่อวัน
ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าไม่เพียงพอหรือเปล่า
แต่ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยงานเองก็บอกว่า
จะพยายามให้คนเข้าไปให้ได้มากที่สุดค่ะ
พลตรีพงศวรรค์พันจิตรองแม่ทัพภาคที่
ในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย
บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
หรือว่ากอรรศบอกว่า
ทางสำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชน
เข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
ในพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์

ก่อนเวลาที่กำหนดเอาไว้ก็คือแปดโมงเช้า
เพราะมีประชาชนมารออยู่เกือบหนึ่งหมื่นคนค่ะ
และประชาชนเองก็มีความพร้อมแล้ว
เปลี่ยนระบบการจัดคิวเป็นกลุ่ม

เพื่อให้เกิดความสะดวกแก่พี่น้องประชาชน

สำนักพระราชวังก็สามารถรับประชาชน
ขึ้นไปกราบสักการะพระบรมศพได้
ถึงจำนวนกว่า สองหมื่นเก้าพัน คน

ท้ายแถวของประชาชนที่ต่อคิวเป็นกลุ่มค่อนข้างยาวค่ะ
ทำให้ประชาชนที่เดินทางมาทีหลังหาท้ายแถวไม่เจอ
ก็เลยมีความจำเป็นต้องเชิญประชาชนเข้าไปอยู่ในสยามย่า
เพื่อความสะดวกในการต่อท้ายแถว
ดังนั้นแผนงานที่จะดำเนินการต่อไป
คำนวณประชาชนได้ครบ สามหมื่น คน
ก็จะหยุดคิวของประชาชนเอาไว้ก่อน
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่รออยู่
โดยเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายและสำนักพระราชวัง
พยายามให้ประชาชนได้ขึ้นไปกราบสักการะพระบรมศพ
ให้ได้มากที่สุดในทุกโอกาสที่มี

เจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวบุคคลจำนวนหนึ่ง
ที่ได้นำอาหารและของที่จิตอาสานำ
แจกจ่ายบริเวณท้องสนามหลวงไปกักตุล
ก็เชิญตัวไปพูดคุยที่ศูนย์มิสักวัน

พบว่ามีการกักตุลของอุปโภคบริโภค
ที่ได้รับแจกไว้นับหมื่นชิ้นต่อคนค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำประวัติและบันทึกภาพ พร้อมทั้งกล่าวตักเตือนให้เลิกพฤติกรรมดังกล่าว
หากพบว่ากระทำผิดซ้ำก็จะนำภาพและชื่อมาติดเอาไว้ที่บริเวณทางเข้าโดยรอบสนามหลวง

เพราะกฎหมายไม่สามารถเอาผิดผู้รับของบริจาคได้แม้ว่าจะเป็นการกักตุนก็ตามค่ะ
ส่วนผู้ที่กักตุลของแจกจากจิตอาสาต่างที่เจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวมาพูดคุย
นับตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมจนถึงเมื่อวานนี้เนี่ยมีจำนวนกว่า ยี่สิบ คนนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มคนเร่ร่อนในพื้นที่ท้องสนามหลวงค่ะ